ไปดูหนุ่มก่อสร้างชาวขอนแก่นเคราะห์ร้ายคนหนึ่งค่ะ
อากาศร้อนอยากกินมะพร้าวหอมอร่อย

แต่ว่าที่บอกว่าเคราะหร้ายเพราะอะไร
เพราะว่าเขาดันถูกไฟช็อตตกน้ำจนเสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นใต้ต้นมะพร้าวริมสะน้ำ
บ้านที่กำลังก่อสร้างในตำบลเมืองเพียอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
นายสรายุทธ์จินดาช่างก่อสร้างวัย ยี่สิบเอ็ด ปี
ถือไม้ตั้งใจจะไปสอยมะพร้าว
แต่ปรากฏว่ามะพร้าวมันดันหล่นใส่สายไฟค่ะ
สายไฟก็ขาดตกลงสระน้ำ
นายสรายุทธ์เองก็เสียหลักเหมือนกันตกลงไปในสระน้ำในสระมีน้ำมีไฟฟ้าที่เป็นสายไฟขาดตัวนำไฟฟ้า
ตกลงไปเนี่ยก็ถูกไฟช็อตอยู่ในน้ำเลยค่ะเพื่อนคนงานเห็นแบบนั้นรีบเขี่ยสายไฟออกจากน้ำแล้ว
ก็ช่วยนำตัวนายสรายุทธ์ขึ้นจากน้ำส่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเมืองเพียนะคะ

ก็ไม่ได้พบรอยไหม้จากไฟฟ้าช็อตตามตัวนายสรายุทธ์นะคะ
ก็เลยนำศพนายสรายุทธ์ส่งชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์
แล้วก็ญาติญาติเองก็บอกว่าไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตครั้งนี้ค่ะ